สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
บ่ายแบบนี้นะคะเจอเจอกับเราสองคน

พร้อมกับประเด็นข่าวสุดแซ่บวันนี้แซ่บจริงอะไรจริง
คุณผู้ชมต้องบอกว่าตั้งแต่เช้าที่ผ่านมาเนี่ย
ในเรื่องราวของคุณเบ้นเรสซิ่งแล้วก็แพทย์นับประพา

เมื่อเช้านี้ตำรวจปรับปรามยาเสพติดค่ะ
บุกเข้าไปค้นที่พักของคุณเบนเรสซิ่งนะคะ

ต้องบอกว่าเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะคะ

หลังจากกระแสข่าวการบุกเข้าตรวจค้นแมนชั่น
ของนักแสดงสาวแพทย์นับประพาและเบนท์เรสซิ่งค่ะ
เผยแพร่ออกไปเนื่องจากว่าฝ่ายชาย
ถูกตั้งข้อสงสัยว่าเป็นคนหนึ่งในวงการไฮโซดารา
และรถหรูที่ผัวพันกับเครือข่ายค้ายาเสพติดรายใหญ่

ก็ทำให้หลายคนที่รับทราบข่าวนี้เข้ามาแสดงความฮิต
เห็นวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
โดยเสียงส่วนใหญ่ค่ะบอกว่ารู้สึกสงสารนางเอกคนดัง
ทนับประพาที่ตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเธอ
ชีวิตโอ้โหดราม่าเคล้าน้ำตามาตลอด
มีแต่เรื่องดราม่าเกิดขึ้นตลอดชีวิตเลย

ก่อนหน้านี้หลายคนมองว่าชีวิตเหมือนจะดีแล้ว
ลูกก็กำลังจะคลอดแฟนก็ดูอยู่ในโอวาส

ซึ่งขณะนี้แพทย์ก็อุ้มท้องลูกคนแรกของเธอกับเบนท์เรสซิ่งนี่แหละ
และอีกเพียงไม่กี่สัปดาห์ค่ะคุณผู้ชม
แพทย์เองก็จะถึงกำหนดคลอดแล้ว
แต่ต้องมาพบกับเรื่องเครียดขนาดนี้นะคะ
ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ติดต่อไปยังเพื่อนสนิทของสาวแพทย์ค่ะ

มีโอกาสได้พูดคุยกับแพทย์บ้างแล้ว
ซึ่งขณะนี้แพทย์เองยังอยู่ในภาวะตกใจนะคะ

แต่พยายามทำตัวให้ไม่เครียดค่ะว่า

ไม่ได้ติดต่อกับแพะกับเบ้นตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
และยังไม่ทราบด้วยว่าสามีหายไปไหน
พยายามจะไลน์ไปหาแต่ยังไม่มีการตอบกลับนะคะ
พร้อมกับยืนยันได้ว่าตลอดเวลาสาวแพทย์เอง
ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวของสามีแต่อย่างใดค่ะ

เธอก็ได้ยกเลิกคิวงานพิธีกรรายการของทางต้นสังกัด

ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของเพชรเองก็บอกนะคะ

แล้วก็ทราบเรื่องที่เกิดขึ้นจากข่าวที่ปรากฏตามสื่อสังคมออนไลน์นี่แหละค่ะ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาติดตามข่าวกันไปพร้อมกับทุกคน
ผู้จัดการส่วนตัวเองไม่ได้รู้มากไปกว่าเราเลย
เขาว่าอย่างนั้นค่ะโดยเบื้องต้นค่ะมีการพูดคุยกับต้นสังกัดแล้วนะคะ
ว่าพรุ่งนี้หลังจากจัดรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงของเขาเสร็จนั่นแหละ
ก็มีการแถลงข่าวจากแพทย์ณปภาอย่างแน่นอนค่ะ
และเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะคะอัปเดตกันหน่อยค่ะ

เธอได้โพสต์เฟซบุ๊คแพทย์นับประพาตันตระกูลเป็นภาพของเธอ กับน้องสาวคุณบุโกะ
เขียนว่ารักโดยมีชาวเน็ตเข้ามาให้กำลังใจสาวแพทย์ที่เข้มแข็ง
แล้วก็อย่าคิดมากและขอให้ผ่านเรื่องร้ายไปได้ด้วยดีค่ะ
แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินตัวเธอแล้วก็ครอบครัวของเธอ
ถ้ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนนั่นเองค่ะ
นอกจากนี้นะคะแพทย์เองก็ได้แชร์เพจเฟซบุ๊กดังค่ะ
ที่พยายามจะอธิบายว่าขณะนี้แพทย์และสามีเป็นเพียงผู้ต้องสงสัย
ไม่ใช่ผู้ต้องหาต้องแยกแยะนะคุณนะ
ขอให้ผู้ที่เสพข่าวใช้วิจารณญาณในการติดตามข่าว

อย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์โดยปราศจากหลักฐาน
ส่วนท้ายที่สุดค่ะหากว่าสามีเธอกระทำผิดจริง
ก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนั่นเองค่ะ
ที่เธอว่านี่คือเพจเจี๊ยบเรียบด่วนนั่นเองมีการแชร์กันอยู่
หลายคนก็ไปวิพากษ์วิจารณ์เจี๊ยบเองด้วยว่าเป็นเพจใหญ่อย่างนี้ทำไมไปเข้าข้างคนผิด
เองก็บอกว่าเจี๊ยบไม่ได้เข้าข้างนะฮะอ่านให้ถี่ถ้วนก่อน
เพราะว่าตอนนี้เบ้นเองเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยยังไม่ใช่ผู้ต้องหา

ซึ่งหลังจากที่มีการแชร์โพสต์นี้ก็มีหลายคนเข้าไปให้กำลังใจสาวแพทย์
เอาง่ายตัดปัญหาเรื่องของความผิดถูกไปมองในมุมของผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอยู่
น่าสงสารนะคุณเพราะว่าอีกไม่กี่สัปดาห์เดือนหน้านี้แล้วสาวแพทย์ก็จะคลอดแล้วอะ
ก็น่าเห็นใจเธอยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีนึง